คุณผู้ชมแล้วก็ทั้งสองท่านไปดูอีกหนึ่งคลิปนะคะ
ที่วันนี้ถูกวิพากษ์วิจารณ์กันค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะคะ
เป็นคลิปที่สุนัขตัวหนึ่งถูกรถแท็กซี่พุ่งชนค่ะ
จนสุนัขตัวนี้นะคะก็ได้รับบาดเจ็บบริเวณขาหลังเนี่ยนะคะ
เป็นคลิปเหตุการณ์ที่ถูกแชร์กันเยอะเลยทีเดียวค่ะ
เหตุการณ์นี้นะคะถูกเปิดเผยลงในสื่อสังคมออนไลน์
โดยนายวรมินพลนาบอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี ซึ่งเป็นเจ้าของสุนัข
เป็นภาพที่สุนัขเพศเมียอายุ สิบห้า ปี
กำลังยืนหาที่ปัสสาวะกลางถนนภายในซอยแห่งหนึ่งย่านถนนพระรามสอง
ก็ปรากฏว่าระหว่างที่มันหาที่ปัสสาวะอยู่เนี่ยนะคะ
ก็ถูกรถแท็กซี่สีเขียวเหลืองชนเข้าอย่างจังค่ะ
ก่อนที่จะลากร่างของมันไปใต้ท้องรถ
แล้วก็ทำให้มันได้รับบาดเจ็บบริเวณช่วงขาหลัง

เรื่องนี้ก็แน่นอนนะคะเกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์ในสังคมออนไลน์

บางส่วนก็มีการตั้งข้อสังเกตว่าคนขับเนี่ย
มีเจตนาชนสุนัขตัวนี้หรือเปล่า

ก็ไม่รู้หรอกว่าสุนัขตัวเองถูกรถชน
ต่อมาก็สังเกตว่าสุนัขมีอาการผิดปกติ
คือไม่ค่อยกินข้าวแล้วก็มีคราบน้ำมันบนผิวหนังด้วย
ก็เลยย้อนกลับไปดูกล้องวงจรปิดไปเปิดดู
จนกระทั่งพบว่ามีเหตุการณ์ดังกล่าวนี้เกิดขึ้น
ส่วนคนขับแท็กซี่วันนี้เองก็ออกมาขอโทษที่บ้านแล้ว
โดยคนขับรถบอกว่าคิดว่าสุนัขจะหลบทางให้
ไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่าตัวเองขับรถคล่อมร่างของสุนัข
นายวรมินบอกว่าไม่ติดใจเอาความแต่อย่างใด
เนื่องจากว่าคนขับรถแท็กซี่เองก็เป็นเพื่อนกับญาติของแม่ด้วย
เบื้องต้นอาการสุนัขตอนนี้ปลอดภัยแล้วค่ะ
แต่ว่าตอนนี้ยังไม่กินข้าวไม่ค่อยได้นะคะ